แม่ก็ตกใจเหมือนกันว่าแอนนาไม่เข้า นี่ก็คือบอกกับทุกคน
นั่งกำมือกันอย่างเงี้ยเนี่ยกำมือกันอย่างเงี้ย นั่งดูแล้วกำมือกันอย่างเงี้ย
นี่แม้กระทั่งกรรมการยังไม่เกรงใจเจ้าของนะ
คือฉันนะ ฉันบอกพวกเธอเลยนะ เขาไม่เกรงใจนะ
คือเจ้าของเป็นคนไทยแล้วไง ก็จะได้เป็นการบอกคนทั้งโลกว่าไม่มี
คือปีนี้ต้องบอกนะคะ สายแข็ง มาก ใช่ คนสวยเยอะมาก คนสวย เยอะมาก อืม
สวยจนแบบขนลุกอะแล้วแบบบางคนไม่ได้แต่งหน้าอย่างเงี้ย
ยังสวยเลยอะทุกคนประเทศใครประเทศมัน
อยากจะเชียร์รักนางงามของตัวเอง เราก็รักและเคารพนางงามของเรา
เราก็อยากให้เขาได้ดีที่สุด คนอื่นก็เสียใจเหมือนกับเรา
แต่แม่เนี่ยเป็นเจ้าขององค์กร เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดเป็นกลาง
ว่ากติกาคือกติกานะคะ เราเชียร์ของเรา
เราก็คิดว่าของเราดีที่สุด คนอื่นก็คิดว่าของเราดีที่สุด
Horse Called Dark Horse เราก็คิดกันอยู่ Yes.
เขาตอบเนี่ย เขาตอบเนี่ย

ถึงแม้จะเกินเวลาบ้างเราก็คิดมีความรู้สึกว่าสงสัยถูกหักคะแนนไงเลย เออ

แต่ว่าโดยรวมอะถึงแม้ถูกหักคะแนน

มันเฉือนกันคำตอบสุดท้าย ไม่มีอย่างอื่น
คือมันเฉือนกันที่คำตอบสุดท้าย
ถ้าบอกจริงๆนะเข้ารอบห้าคนสวยหมดเลย
แล้วยังมีความรู้สึกแล้วว่าโอ้โหตายโคลัมเบียนี่น่าจะเข้า เออ ก็ไม่ได้เข้า เห็นไหม ชอบกัน ทุกคน

แล้วลาตินหลายคนก็สวย บางคนก็คือ

สวยแบบดูจากห้องดำ
ดูจากการเล่นกิจกรรม
แล้วก็จากการที่เขาถ่ายวิดีโอมาให้ดู

คือเป็นไปตามกติกาทุกสิ่งทุกอย่าง
โกงไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ ฉะนั้น

ทุกคนประเทศใครประเทศมัน อยากจะเชียร์รักนางงามของตัวเอง
เราก็รักและเคารพนะคะ นางงามของเรา
เราก็อยากให้เขาได้ดีที่สุดนะคะ
เอาเป็นว่าคนอื่นก็เสียใจเหมือนกับเรานะ
แต่แม่เนี่ยเป็นเจ้าขององค์กร เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดเป็นกลาง
ว่ากติกาคือกติกานะคะ
เราเชียร์ของเราเราก็คิดว่าของเราดีที่สุด

นางงามหลายๆคนเนี่ย ที่เรียกได้ว่าคนก็แบบ
ติ๊กกลางกระบาดไว้เลยว่าเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนอันดับหนึ่งแน่นอน
สิบหก คนยังไม่ได้เข้าเลย
ต้องบอกว่า สิบห้า คนเนี่ยคือกรรมการเลือก
แต่คนที่เดียวหนึ่งคนเลยนะที่มาจาก โหวตคือลาว Loves.

ประเทศใครประเทศมันคือทุกคนรักประเทศตัวเองนะคะ
ก็อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จที่สุด

แต่ก็ต้องรับรู้ว่าตัวเราเองเชียร์คนอื่นก็เชียร์ของเขา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพในกติกา
เราจะเสียใจ เราจะผิดหวัง เราจะไม่ชอบใจ
แน่นอนการแข่งขันมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ
แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของคนดู
เมื่อไม่พอใจแล้ว เมื่อเสียใจแล้ว
ก็ปล่อยให้มันไปเป็นธรรมชาติพักหนึ่ง
แล้วเรากลับมาสู่สติของเราว่า
จริง ๆ แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นแหละ
ถ้าไปดูแล้วเนี่ย สายแข็งเยอะมากความสวย
นี่คือข้อที่สองของเหตุผล ที่จะมาพูดปีนี้ว่า
คนแข่งขันสายแข็งมาก
สวยกันเยอะมาก สวยจึ้งเยอะมาก ตอบคำถามกันเก่งมาก
ถ้าฟังแม่ตั้งแต่ตอนต้นว่าพูดแล้วนะพูดแล้วพูดอีกนะ
จะเข้าทางมากว่าเป็นผู้นำเชิงปฏิรูป

ทุกคนก็ตอบคำถามดีแต่คำถา She
เป็นประเทศเราไม่ได้ประเทศเราก็ต้องรับว่าเขาชนะแล้วแล้วก็

บอกเลย ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือ

ใช่ อีกสองคนก็คือเป็นลาตินซึ่งก็ต้องบอกว่า
การตอบคำถามเขาเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีแต่ว่า
ไม่ได้ลึกเท่ากันกับการที่อเมริกันตอบเอง
เนี่ยแหละคือข้อที่สอง ที่ต้องบอกว่า
ก็เลยกลายเป็น winner นะคะ
ข้อที่สามเนี่ย เออ แม่ก็ตกใจเหมือนกันว่าแอนนาไม่เข้า
นี่ก็คือบอกกับทุกคน นั่งกำมือกันอย่างเงี้ยเนี่ยกำมือกันอย่างเงี้ย
นั่งดูแล้วกำมือกันอย่างเงี้ย
นี่แม้กระทั่งกรรมการยังไม่เกรงใจเจ้าของนะคือฉันเนาะ
ฉันบอกพวกเธอเลยนะ เขาไม่เกรงใจนะ
คือเจ้าของเป็นคนไทยแล้วไง
คือคนไทยเองก็ยังไม่เข้าเลย

ขนาดแม่ยังแบบจับมืออย่างเงี้ยขออีกรอบหนึ่งแซม

ทุกคนก็บอกว่ามีโพลอย่างนั้นมีโพลอย่างนี้

เอาจริงๆนะนี่เพิ่งจบงานยังไม่รู้
ถ้าถามก็คือจากความคิดเห็นจากความที่มองส่วนตัวนะ
คิดว่าน้องทำดีที่สุด เต็มที่ละ
แต่ปีนี้สายแข็ง เยอะ เยอะจนน่ากลัว
เรียกได้ว่าปีนี้คือใครมาก็ อาจจะ ไม่รอดหรือถูกฆ่าตายหมดนะ
เพราะเข้าจริงๆแล้วคือแบบว่าสายแข็งมากปีนี้

เพราะฉะนั้นข้อที่ สาม วันนี้ที่ตอบก็คือว่า
แอนนาทำไมถึงไม่เข้า สิบหก คนอันนี้แม่ตอบเองไม่ได้
แม่ตอบแทนไม่ได้ แต่แม่ก็ชอบ
แล้วแม่ก็ยืนยันได้อยู่อย่างหนึ่งทำให้ทุกคนต้องคิดไปข้างหน้านะ
ขนาดเป็นเจ้าของคนไทยกรรมการยังไม่สนดิฉันเลย

เพราะว่าเขาต่างคนต่างให้คะแนน
เราต่างคนต่างมี criteria คือมีปัจจัยในการให้คะแนนเหมือนกัน
แต่ต่างคนต่างให้คะแนนโดยก็ไม่ได้คุยกัน
คือเอิร์นนันยัง นั่นคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องเคารพเขา นั่นคือสิ่งที่ต้องเคารพ สิบห้า คนคือมาจากกรรมการ แต่คนที่ สิบหก คือลาวส์มาจาก

ก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะ